ถ้าพูดถึงเรื่องของการไหว้พระต้องคนนี้เลย
หมอไก่พอพาที่นี่ค่ะจะพาเราไปกราบไหว้ขอโชคกับ
หลวงพ่อทาสุดยอดเกจิอาจารย์ชั้นบรมครูแห่งวัดพะเนียงแตก
พร้อมกับตำนานศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานสืบต่อกันมา
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกับหมอไก่พอพาที่นี่ในช่วง

สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วัดดังแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซึ่งที่วัดนี้นะคะมีเรื่องราวเรื่องเล่ารวมไปถึงตำนานเยอะแยะมากมาย
ซึ่งตำนานนะคะก็เกิดขึ้นกับพระรูปเดียวเท่านั้นนะคะ
นั่นก็คือหลวงพ่อทาแห่งวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเราก็ต้องมากราบหลวงพ่อทาที่มณฑปแห่งนี้ค่ะ
ส่วนในเรื่องของรายละเอียดนะคะเราก็ต้องถามจากพี่อุทิศค่ะ
ครับหลวงพ่อทาพ่อแม่ท่านเป็นคนลาวเวียงจันทร์นะครับ
แล้วก็อพยพมาอยู่จังหวัดราชบุรีหลวงพ่อทาเนี่ยพ่อแม่ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์วัดตั้งแต่อายุ สิบส
ทางวัดก็เลยบวชเป็นเนรให้ตอนอายุ สิบสาม ปี ที่วัดบ้านคล้องของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
หลังจากบวชเรียนได้ระยะหนึ่งราวปีพศสองสี่ห้าหนึ่งหลวงพ่อทาได้เดินธุดงค์มาที่ตำบลพะเนียงแตกสมัยก่อนตำบลพะเนียงแตกไม่ใช่ชื่อตำบลมาบแคเหมือนทุกวันนี้นะครับ
มานั่งสมาธิแล้วก็ปรากฏว่าหลวงพ่อทาได้นิมิตเห็นไฟพะเนียงพุ่งขึ้นจากพื้นดิน
มีเสียงกระซิบบอกว่าตรงเตงตรงใต้
ใครคิดได้อยู่ใต้ตรงเตง
ปรากฏว่าตรงเตงตรงใต้นั้นก็คือระคัง

ก็เลยให้ชาวบ้านบริเวณแถวนั้นเอาไม้ขุดเคลียร์
แล้วปรากฏว่ามาเจอหีบทองคำหลายหีบเลยนะครับ
ก็เลยนำเงินทองที่ได้จากการขุดดินขึ้นมานะ

สาม วัดสองห้องอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนคร
แล้วเคยได้ยินเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะพี่อุทิศว

มีเรื่องเล่าจากตำนานหนังสือของหลวงพ่อเต๋แห่งวัดสามงาม
ขณะที่หลวงพ่อทาขี่ม้าจะไปบวชพระที่วัดสามงามนะครับ
สมัยก่อนวัดสามงามไม่ได้ชื่อวัดสามงามชื่อว่าวัดอรัญญิกาวาส
เจอโจรมาดักปล้นม้าของหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่ารอก่อนถ้าอยากได้ม้า เดี๋ยวไปบวชพระเสร็จแล้วจะนำม้ามาให้
ปรากฏว่าหลวงพ่อทาบวชพระเสร็จรุ่งเช้าก็เดินทางกลับมาวัดพะเนียงแตก
เจอโจรคนนั้นก็ยังยืนอยู่ที่เก่า หลวงพ่อทาก็เหมือนกับจะคลายมนต์สะกดหรือไงนะครับ
ทำให้โจรคนนั้นกลับใจไม่กล้าปล้นม้าของหลวงพ่อทา
แล้วอย่างนี้ค่ะเวลาที่เราจะมาขอพรเนี่ยเราจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
ส่วนมากแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนก็ขอเรื่องอาชีพการงาน บางคนก็ขอเรื่องโชคลาภ ค่ะ
บางคนก็ขอเรื่องการเดินทางให้แค้วคาดปลอดภัย
แล้วเวลาที่เรามาขอพรเนี่ยค่ะเราต้องเอาอะไรมาถวายไหมคะ หนึ่งคือประทัดสองปลาร้าสามละครนางรำแล้วก็บางคนก็
หมอลำเพลินครับถวายหลวงพ่อในช่วงงานประจำปีครับ
ในมนตบแห่งนี้นะคะนอกจากที่เราค่ะจะมาขอพรกับหลวงพ่อทานะคะ
ก็ต้องมาขอพรกับหลวงพ่อสำเร็จด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะหลวงพ่อสมเด็จเป็นพระประธานนะครับ ค่ะ
เป็นพระประธานโบสถ์เก่าสมัยหลวงพ่อทานะครับ
ขอพรหลวงพ่อสำเร็จก็เกี่ยวกับเรื่องการค้าขาย
เรื่องโชคลาภเป็นหลักครับถวายแก้บนส่วนมากก็จะเป็น
ผลไม้เก้าอย่างแล้วก็พวงมาลัยเท่านั้นฮะ
กราบหลวงพ่อท่ากราบหลวงพ่อสำเร็จแล้วนะคะ
เราก็ต้องมากราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่อีกสององค์ค่ะ
ทางขวามือหลวงพ่อทานะครับเป็นปางอุ้มบาท
แล้วก็ซ้ายมือหลวงพ่อทาเป็นปางห้ามญาติ
ซึ่งสององค์นี้เป็นพระในสี่องค์สมัยโบสถ์หลังเก่าของหลวงพ่อทา
ซึ่งได้ประดิษฐานอยู่ในพระปางทั้งสี่ทิศรอบโบสถ์นะครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากรู้มากเลยค่ะพี่อุทิศ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคลของวัดนี้ค่ะ

ครับถ้างั้นเดี๋ยวตามไปดูที่ตู้ของวัตถุมงคลรุ่นเก่าของหลวงพ่อทาเลยครับ
โอ้นี่คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อทาเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเหรียญปกโพพิมพ์รุ่นหนึ่งนะครับค่ะ
คาดว่าหลวงพ่อทาน่าจะสร้างราวพศสองสี่ห้าศูนย์แล้วก็เหรียญเสมาพิมพ์ห้าเหลี่ยม
เซียนพระนิยมเรียกว่าเหรียญรุ่นสองของหลวงพ่อทา
อุ้ยแล้วอย่างตรงกลางนี่คือเป็นอะไรนะคะเนี่ย
ตรงกลางนี้เป็นตะกรุดพิรอดนะที่เอาไว้คล้องแขนนะครับ
เหรียญรุ่นหนึ่งปกโพนะครับ จะดีทางด้านแคล้วคลาด ค่ะ
คงกระพันเป็นมหาอุด แต่เหรียญรุ่นสองเนี่ยจะมีเมตตาเสริม ค่ะ

คุณผู้ชมคะแล้วยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเพราะว่าอีกตู้นึงนะคะ
จะมีของใช้ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อทาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตู้นี้ที่เห็นอยู่ด้านนอกนี้นะครับ อุ้ยค่ะ
เป็นหางปลากระเบนสมัยหลวงพ่อทาจัดงานประจำปี
จะมีนักเลงที่เล่าเมายาเนี่ยครับหลวงพ่อทาท่านก็เหมือนกับเป็นตำรวจบ้านไปในตัว
ท่านมีหางปลากระเบนเนี่ยครับเอาไว้ตีพวกนักเลง
แต่ตีเพียงเพียงให้หลาบจำเท่านั้นนะครับ จนทำให้มีที่มา
คำว่าหลวงพ่อกระเบนยอดด้วน โอ้นี่คือตีจนคือปลายมันหักเลยใช่ไหมคะ
ปลายหักเลย อ๋อโอ้แล้วอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นเชือกนี่คืออะไรนะคะ
เหมือนกับเป็นคล้ายๆเหมือนตะกรุดที่คล้องคอม้าครับ ค่ะโอ้แล้วอีกชิ้นหนึ่ง
อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เป็นตะขอสับช้าง นะครับ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตะขอสัตว์ช้างที่หลวงพ่อทาเคยใช้สมัยมีชีวิตอยู่ครับ
อีกชิ้นหนึ่งนะครับนำเสนอคือไม้ตะพด ของหลวงพ่อทา
ต้องมีไม้ตะพดประจำกายท่านครับ
ตู้นี้นี่คือแบบเป็นของที่ทรงคุณค่ามากเลย

ถ้าใครที่อยากรวยต้องมาจุดนี้ให้ได้เลยค่ะ
นี่ก็คือหลวงพ่อรวยร้อยปี

ซึ่งอยู่ในโบสถ์หลังเก่าของหลวงพ่อทา
แต่ว่าโบสถ์หลังเก่านั้นชำรุดทรุดโทรมลงไปมาก

ก็เลยนำมาประดิษฐานในบนศาลาแห่งนี้นะครับ แล้วส่วนใหญ่อะค่ะ คนที่เขาจะมาขอพรนะคะเขาจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเดียว
ไหมคะหรือว่ามีขอเรื่องอื่น ก็มีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการค้าขายด้วยครับ ส่วนมากก็นำเป็นพวกหัวหมู ครับเป็นหัวหมูครับ แล้วต้องเอาอะไรมาถวายไหมคะ หัวหมูเลย ด้วยชื่อเสียงและความเข้มขังของหลวงพ่อทาน

จำนวนมากค่ะเคารพนับถือท่าน
ทางวัดก็เลยมีการจัดสร้างรูปหล่อหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะคะ
แต่ว่าใหญ่ขนาดไหนต้องถามจากพี่อุทิศค่ะ
ครับสำหรับรูปเหมือนหลวงพ่อทาองค์ใหญ่องค์นี้นะครับ

มีขนาดหน้าตักกว้าง สิบห้า เมตร สูง สิบเก้า เมตรนะครับ
ซึ่งภายในเนี่ยทางวัดได้นำอัฐิของหลวงพ่อทาไปบรรจุ
ใส่ในหัวใจองค์จำลองไว้ที่หน้าอกของหลวงประธานชั้นบนนะครับ
เรียกว่าถ้ามาวัดพะเนียงแตกแล้ว
นอกจากจะไปไหว้รูปเหมือนหลวงพ่อทาในมนตบแล้ว

พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มาเที่ยวที่วัดพะเนียงแตกค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าวันนี้ได้รับความเห็งความปังอย่างเต็มที่เลยนะคะ